วันนี้เตือนกันวันสุดท้ายนะครับสำหรับแรงงานไทยที่ลักลอบไปทำงานที่เกาหลีใต้แบบผิดกฎหมายอะ
ต้องไปรายงานตัวได้แล้วนะไม่งั้นค่าปรับเกือบล้านนะส่วนวันพรุ่งนี้ครับ
หนึ่งมีนาคมต้องมาลุ้นกันว่าจะมีราคาพลังงานประเภทไหนที่ปรับขึ้นปรับลดบ้างในเช้านี้ต้องรู้
ครับจะขยับราคาขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งบาททำให้แก๊สหุงต้มแบบถังสิบห้ากิโลกรัม
ซึ่งปัจจุบันราคาถังละ สี่ร้อยแปด บาท จะขยับไปเป็นถังละ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท
แต่ก็มีนะที่ปรับลงเนี่ยมีมีมีที่แน่นอนคือค่าไฟฟ้างวดใหม่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
ที่กำหนดให้ค่าไฟฟ้าครัวเรือนตรึงไว้ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
และกลุ่มอื่นที่เคยกำหนดไว้ ห้าบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วยก็จะลดเหลือ ห้าบาทสามสิบสามสตางค์ต่อหน่วยครับ
แล้วก็ต้องลุ้นกันว่าการประชุมกบนจะมีการปรับลดน้ำมันดีเซลหรือไม่ในวันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งมีนาคมครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนเป็นครั้งสุดท้ายครับแรงงานไทยที่ลักลอบไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายหรือที่เราเรียกกันว่าผีน้อย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่กระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้เขาเปิดให้ชาวต่างชาติที่ลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมายไปรายงานตัว
เพื่อออกจากเกาหลีใต้โดยสมัครใจครับหากเลยเวลากำหนดและถูกตรวจพบจะโดนปรับเป็นเงินวอนเกาหลีใต้เนี่ยสามสิบล้านวอน
ประเภทให้สัตว์ต่อสู้หรือว่าแข่งขันสัตว์หลังจากโควิดคลี่คลายครับ
แล้วก็ส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นจะเป็นการนำรายได้ให้กับชุมชนด้วย
กีฬาพื้นบ้านที่เข้าข่ายก็คือการเล่นพนันชนโคอันนี้จัดได้สัปดาห์ละครั้งครับ
เล่นพนันชนไก่แล้วก็กัดปลาเนี่ยจัดได้เดือนละไม่เกินสามวัน
และไม่ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วย การเล่นพนันวัวลานก็ให้จัดได้ตามประเพณีท้องถิ่น
ทั้งหมดน่ะยังห้ามคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเข้าเล่นหรือว่าเข้าในสนามเด็ดขาดอยู่นะครับ